คือเมื่อวานเนี่ยถ้าเป็นชื่อหนังต้องชื่อเลื่อนเลื่อน

เลื่อนแรกเนี่ยก็คือเลื่อนในเรื่องของสารรัฐธรรมนูล
เลื่อนที่สองคุณทักษิณเลื่อนกลับบ้าน
เลื่อนที่สามพรรคเพื่อไทยเลื่อนแถลงจัดตั้งรัฐบาล
แล้ววันนี้ยังมีเรื่องที่สี่นะคือเลื่อนประชุมสภา
สุดท้ายการเสนอ สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวก็ยังไม่เกิดขึ้นวันนี้

จะสามารถเอาเรื่องประเด็นการโหวตนายกซ้ำเข้ามาพิจารณาใหม่ได้ไหม

เพราะฉะนั้นไอ้วาระสองเจ็ดสองก็เลยไม่ได้พิจารณา

ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่เรื่องสุดท้ายครับคุณภาคภูมิ

ความเชื่อมั่นทางการเมืองความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ

แล้ววันนี้การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย

เพื่อไทยปล่อยมือกับก้าวไกลแล้วจะไปได้ง่าย

พรรคเพื่อไทยอยู่ในภาวะล้มละลายทางความเชื่อถือ

แล้ววันนี้ใครที่จะฟื้นความล้มละลายตรงนี้ได้

ในการที่จะไปกำหนดสมการหลังจากนี้ว่า

การจับมือจับคั่วกับใครจะเป็นไง
ถ้าจับคั่วไม่ดีไปจับคั่วกับสองลุง

วันนี้อย่าลืมว่าเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาล

ประการแรกก็เรื่องของการโหวตซ้ำเนี่ย

หลายคนบอกว่าเรื่องการห้ามโหวตซ้ำเนี่ย
จะเป็นการตัดพรรคก้าวไกลตัดคุณพิธาเท่านั้น

มติตรงนั้นคือการบีบพักเพื่อไทย

เพราะวันนี้ถ้าเราดูแคนดิเดตนายกทั้งเก้าคนเนี่ย
สุดท้ายเหลือที่ใช้งานจริงได้มีอยู่สี่คน

อีกสองคุณอนุทินพลเอกประวิทย์จากฝั่งหนึ่ง

พอสองสองเนี่ยถ้าคุณเศรษฐาโหวตไม่ผ่าน

เพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาถ้าเกิดมีการโหวตตอนนี้
หรือคุณเศรษฐาจะถอดใจเองไม่รับการเสนอชื่ออะไรก็แล้ว